ส่วนเรื่องนี้ก็ตามกันต่อสำหรับเรื่องราวของนางสาวนกน้อยนะคะที่เป็นคนดังระยองว่าอย่างนั้นเถอะ นะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยก็มีเหตุที่ชาวบ้านบอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่มารับตัวไปดูแลหน่อยเพราะ ว่าถ้าอยู่ใน ชุมชนนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยไปก่ออ๋อ ฮะฮะ โอ้ไปอีกรอบ อืม เหตุจุดไฟค่ะแล้วก็ กลัวว่าจะลุกลามบานปลายนะคะตอนบ่ายโมงวันนี้ค่ะ ฮะ

เดี๋ยวจะพาไปส่งบ้านแม่ที่เกาะจันทร์ที่ชลบุรีปรากฏว่าเขาไม่ยอมวิ่งเข้าไปแอบในบ้านนะคะก็โต้ตอบกับเจ้าหน้าที่บอกเธอไม่ได้เป็นอะไรไม่อยากไปอยู่กับแม่เพราะแม่ไล่ออกมาจากบ้านแม่บอกว่าไปยุ่งกับยาเสพติดแต่เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอยากจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มีคนเข้าใจดูแลและอยู่มานานแล้วแล้วเขาก็ดูแลตัวเอง
ได้หาเงินได้ด้วยจะไม่ยอมไปไหนค่ะ
ตามกลับไปไปไหม ไม่ไป เนี่ยค่ะเธอไม่ยอมไปนะคะ
สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยวางแผนเข้าจับตัว
ตอนแรกก็พยายามขัดขืนนะคะแต่ว่าก็เจ้าหน้าที่ก็จับได้ในที่สุดนะคะ
ก็นำส่งโรงพยาบาลระยองพาไปรักษาตัวต่อไปนะคะ
เนี่ยค่ะคุณเรวดีจันเปรมจิตผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของระยอง
บอกว่ากรณีของนางสาวนกน้อยเนี่ยก็คือ ไม่สามารถปล่อยให้อยู่ในพื้นที่ได้
เพราะว่าอย่างคือเขาก็วิเคราะห์บอกว่าบ้านที่เธออาศัยอยู่ตอนนี้ไม่ใช่บ้านญาติ
แล้วก็เขาก็ไม่พร้อมที่จะดูแลเธอก็ต้องจำเป็นต้องพาไปรักษาตัว
แล้วก็ต้องแจ้งให้ทางครอบครัวทราบต่อไปนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นทางแม่ของคุณนกน้อยเนี่ยก็พร้อมจะดูแลแต่ว่าเธอหนีออกมาเอง
ก็คงต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนถึงจะส่งกลับไปอยู่กับครอบครัวต่อไปนะคะ
คือชาวบ้านในพื้นที่ก็กังวลค่ะเพราะว่าทุกคนก็ไม่อยากให้อยู่นะคะ
กลัวว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ส่วนการเผาบ้านร้างก็คาดว่าเป็นฝีมือของคุณนกน้อยนั่นแหละ
เพราะว่ามีคนไปเห็นว่าเธอเผาขยะแล้วมันลามไปไหม้ในของในบ้านนะคะ
บ้านหลังนี้ก็มีเจ้าของแต่ว่าไม่มีใครอยู่มานานแล้วค่ะ
เธอก็เลยเข้าไปอาศัยอยู่ในนี้ค่ะ
ก็ต้องไปรักษาตัวก่อนค่ะ